หลังจากที่เมื่อวานนี้เรานำเสนอคลิปจากกล้องวงจรปิดนะคะเป็นดวงไฟลอยแปลกๆนะคะจากห้องนะคะเก็บเครื่องดนตรีของเพื่อนของคุณเก่งทัชยะไป
คุณผู้ชมภาพนี้เห็นจุดไหม
เป็นจุดที่เมื่อวานเรานำเสนอไปว่าทำไมมันลอยไปลอยมาค่ะ
วันนี้ค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราขอท้าพิสูจน์ต่อค่ะ
โดยการวีดีโอคอลไปพูดคุยกับครูเบียร์ค่ะ

พาไปถึงห้องที่กล้องวงจรปิดจับได้เนี่ยค่ะ
คือใช่ค่ะทั้งห้องเนี่ยค่ะเป็นแบบที่เก็บสะสมนะคะ
เครื่องดนตรีไทยโบราณนะคะทั้งหมดเนี่ย
กว่าพันกว่าชุดกว่าเครื่อง
แต่ว่าเฉพาะจราเข้โบราณนะคะมีหกสิบตัวด้วยกันค่ะ
ที่ชี้ให้ดูก็คือเมื่อวานที่มีสายสินที่เขาบอกว่า
เหมือนแบบพันศพแล้วนะเออแต่ตัดออกไปแล้วนะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ก็เห็นนะคะอย่างในภาพเห็นมีละนาดด้วย
มีกลองชุดโบราณมีซอหลากหลายรูปแบบเรียงรายภายในห้องค่ะ
ครูเบียร์นะคะเล่าให้ฟังว่าตนเองชอบสะสมเครื่องดนตรีเก่า
เพราะทำงานอยู่กรมสังฆีบสินนะคะแล้วก็มักเจอเรื่องแปลกอยู่แล้วแหละ
มีนู่นมีนั่นมีนี่มามีเคยเจอแบบว่า
มีเหมือนเป็นครูบาอาจารย์มายืนปลายเตียงเลยนะ

แต่อย่างจราเข้โบราณอายุร้อยกว่าปีที่เป็นข่าว
ครูเบียก็โชว์ให้ดูและเล่าให้ฟังว่าจริงแล้วเนี่ย
สั่งซื้อออนไลน์แค่ สองพันห้าร้อย บาทเองนะ

ก็คือครูเบียร์เอามาซ่อมอีกทีนึง

มันแปลกจนชินพูดง่ายแบบนี้

คือหลายเรื่อง ที่ที่เราเจอมา

เราถ้าเป็นกลัวผีนี่ก็ไม่ต้องสะสมอะไรทั้งทั้งสิ้น

เราก็เป็นที่รับรู้ในใจว่า

ครูมีมีวิญญาณของครูเนี่ย
อยู่กับเครื่องดนตรีจริง ๆ แต่ว่าเราก็ไม่ลบหลู่ นะคะ ก็เดี๋ยวติดตามนิวไทย ไทยรัฐนิวโชว์กันต่อนะคะว่ามันมีเครื่องดนตรีอันหนึงที่ทำจากงา ค่ะ
ช้างแล้วมี โอ้มีครูบาอาจารย์มาทวงเลยอะ เครื่องดนตรีโบราณเหมือนกัน อ๋อจริงๆแล้วเครื่องดนตรีไทยทุกชิ้นนะมีครูประจำเครื่อง อันนี้เป็นความเชื่อนะคะ